คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้
เป็นเหตุการณ์ที่เด็กนักเรียนหญิงตกอกตกใจเลย

เพราะว่ามีผู้ชายซ่อนตัวเก็บตัวอยู่ในห้องน้ำหญิงห้องหนึ่ง
แล้วเห็นไหมฮะเด็กนักเรียนเขาก็สาธิตให้ดู
ว่าพวกเธอก็เดินเข้าห้องน้ำใกล้กัน
ที่ผู้ชายนะโรคจิตนะฮะเขาซ่อนตัวอยู่
หลังจากนั้นผู้ชายโรคจิตยื่นมาเลยครับ

ยื่นมือถือเปิดกล้อง
แล้วก็จะมาถ่ายเด็กนักเรียนหญิงที่กำลังเข้าห้องน้ำ

ปรากฏผู้ชายคนนั้นรีบวิ่งออกมาจากห้องแล้วนี่ครับ
ปีนหน้าต่างของห้องน้ำกระโดดออกไปข้างนอกหนีไปเลย

ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นคุณครู
เพราะเด็กไปแจ้งคุณครูแจ้งรอปภ.
แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบสารที่แห่งนี้นะครับ
คือเกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองของโรงเรียนเทศบาลสี่

บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักยี่สิบห้าสามสิบปีนี่แหละฮะ
เข้ามาหมกตัวอยู่ในห้องน้ำหญิงห้องหนึ่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นห้องน้ำสาธารณะที่อยู่ข้างโรงเรียนคุณ
ตรงนี้จะเด็กใช้ห้องน้ำกันเยอะ
แล้วก็มีคนอื่นที่สามารถเข้าพื้นที่สวนสาธารณะตรงนี้

ก็เลยเป็นเหตุให้ผู้ชายคนนี้มันมาซ่อนตัวอยู่ไงคุณ

ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะใกล้กับห้าแยกหอนาฬิกา
แล้วผู้ชายที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะ
พอรู้ว่ามีเด็กผู้หญิงเข้าห้องข้าง
ผู้ชายคนนั้นใช้โทรศัพท์มือถือยื่นขึ้นมา
ผนังห้องน้ำด้านบนนะครับแล้วก็จะแอบถ่ายนะฮะ
พอเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกคุณ

เด็กหญิงสองคนรอเพื่อนอยู่ข้างนอก
ก็ดูกระจกปะแป้งอะไรล้างมงล้างมือ
ปรากฏเห็นนะไอ้ที่ยื่นอยู่ข้างบนผนังห้องน่ะ

ข้างในห้องน้ำก็ตกออกตกใจเหมือนกัน
รีบวิ่งออกมาผู้ชายคนนี้ก็ตกใจ
วิ่งหนีกระโดดข้ามหน้าต่างนั้น
วิ่งไปที่สวนสาธารณะหนีไปเลย
เด็กไม่ทันได้เห็นหน้า
แต่เห็นว่าสวมเสื้อสีเทา
ฟังเสียงเด็กเขาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หน่อยครับ

เดินไปเข้าน้ำกันสามคนค่ะ แล้วมันมีผู้ชายนั่งอยู่ตรงนู้นมัน

ผู้ชายคนนั้นเห็นหน้าไหมครับน้อง

พอเขายื่นมาพวกหนูก็เห็นเลยแล้วก็ตะโกนกันเลย
แต่ไม่รู้ว่าเขาเปิดกล้องแล้วถ่ายแล้วอัดไปหรือยัง
ได้ภาพไปหรือยังนี่สิ
หลังเกิดเหตุตำรวจภูทรเมืองลำปางพร้อมด้วย
คุณครูของโรงเรียนร่วมเข้ากันตรวจสอบบริเวณห้องน้ำตรงนี้
แล้วก็ตำรวจได้วิทยุให้ตำรวจสายตรวจ
เร่งสกัดจับคนร้ายแต่ว่ายังไร้วี่แววนะคุณนะ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
เพราะว่าเป็นห้องน้ำของโรงเรียนหรือเปล่า
หรือว่าเป็นห้องน้ำของสวนอะไรอย่างนี้นะครับ
พบนายกิติพงศ์พงยะอาจารย์ของโรงเรียนดังกล่าวนะครับ
ซึ่งเมื่อวานเด็กก็ไปฟ้องครูคนนี้แหละ
ครูคนนี้ก็มาตรวจสอบห้องน้ำนะครับ
แล้วก็ครูคนนี้นะฮะก็ได้พาผู้สิทธิ์ข่าวมาดูที่ห้องน้ำที่เกิดเหตุตรงนี้
และเล่าให้ฟังบอกว่าเด็กนักเรียน
มักจะมารอรถรับส่งนักเรียนที่บริเวณสวนตรงนี้นะครับ
และทำให้เด็กบางคนก็ต้องเข้าห้องน้ำตรงนี้เพราะมันใกล้
แต่จริงคุณครูหลายคนเตือนบอกว่าอย่าเข้าห้องน้ำตรงนี้เลย
จะไปทำธุระไปเข้าห้องน้ำของโรงเรียนดีกว่านะครับ
แล้วก็ครูเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ
มีนักเรียนหญิงประมาณแปดคนพากันมาเข้าห้องน้ำตรงนี้เป็นกลุ่มนะครับ
ซึ่งระหว่างนั้นห้องน้ำห้องหนึ่งมันปิดประตูอยู่
ก็เลยเชื่อว่านี่แหละมือดี
และผู้ชายคนนี้ยืนลักษณะแบบนี้แหละคุณ

แล้วก็เอามือถือแอบถ่ายแบบนี้
คุณครูก็ทำให้ดูนะครับ
ทางด้านของผู้มนวยการโรงเรียนนะฮะ
ก็คือนางสาววรยาวิลัยรัฐ
ก็เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาโรงเรียน
เคยแจ้งเตือนเด็กนักเรียนให้ระวังตัวอยู่ตลอดเลยคุณ
ให้ใช้เฉพาะห้องน้ำที่อยู่ในโรงเรียน
เพราะว่าเนื่องจากห้องน้ำสาธารณะเนี่ย
แม้มันจะอยู่ใกล้โรงเรียนข้างโรงเรียน
แล้วก็เด็กที่ไปรอรถรับส่ง

แต่ก็ไม่อยากให้ใช้ห้องน้ำรวมแบบนี้
เพราะมันมีคนอื่นเข้ามาแฝงตัวได้

ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลังเกิดเหตุทางโรงเรียนได้ประสานผู้ปกครอง

เพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
ตามกฎหมายต่อไปนะครับ